คุณผู้ชมครับคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มีคนกลุ่มหนึ่งเขาก็ไปตั้งวงฉลองกันเนอะ
แล้วก็มีตำรวจนายหนึ่งจากสนดูสิตไปร่วมวงด้วย
แล้วก็มีการเข้าใจผิดกันยกปืนมาทำร้ายกัน

แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นทำให้ญาติผู้ตายไม่สบายใจ
เพราะว่าญาติผู้ตายต้องการจะดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่สอนอดูสิต
แต่ตำรวจบอกว่ากล้องวงจรปิดเสียทั้งหมดนะครับ
และล่าสุดนั้นผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจได้รับการประกันตัวชั่วคราวออกไป
ญาติก็เลยไม่สบายใจว่ามันเป็นการช่วยเหลือกันหรือเปล่าแบบนี้
ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเมื่อวาน
พนักงานสอบสวนสนดุสิตได้คุมตัวผู้ก่อเหตุ

เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสอนอดูสิต
เป็นผู้ต้องหาไปก่อเหตุยิงนายปิยะ
พงรุ่งวิทยากุลอายุยี่สิบแปดปี
เป็นเจ้าหน้าที่องค์การเพศรัชกรรม
เสียชีวิตในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ที่บริเวณหน้าสารพระภูมิซึ่งอยู่หน้าสอนอดูสิต
นะครับนะฮะแล้วก็นำตัวไปฝากขังต่อสารอาญาผลัดแรก
เนื่องจากว่ายังสอบปากคำพยานเพิ่มเติมสิบปาก
ไม่แล้วเสร็จและรอผลการตรวจพิสูจน์อาวุธปืน
ซึ่งเป็นของกลาง ในชั้นสอบสวน
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะเพราะมันมีข้อปมที่มันขัดแย้งกันอยู่
ตำรวจที่เป็นผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขายิงผู้ตายจริง
เนื่องจากมีความขัดแย้งส่วนตัวกันมาก่อน
ตำรวจก็เลยแจ้งไปสามข้อหาคือพกพาอาวุธปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะและฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ญาติเนี่ยนะฮะญาติของผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ประกันตัวไป
แสนบาทสารก็อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไป
ทีนี้ทีมข่าวเดินทางไปที่วัดจันทรสโมสรซึ่งเป็นสถานที่จัดงานศพผู้เสียชีวิต
เพื่อนกับญาติโศกเศร้าเสียใจมาก
แม่ของผู้ตายกับแฟนสาวของผู้ตายเสียใจจนไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานศพที่วัดได้ไหว

ขณะที่นางสาวรัตยาจันทรประทักษ์ซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ตาย
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนเข้าไปห้ามปรามนายตำรวจที่ก่อเหตุ
ยืนยันผู้ตายกับผู้ก่อเหตุไม่เคยรู้จักกันไม่สนิทกันมาก่อนแน่นอน
และไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกันใดทั้งสิ้น
ซึ่งไม่ตรงกันกับที่ผู้ต้องหาให้การว่ามีปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวกัน
เพื่อนยืนยันว่าไม่มีเพราะไม่รู้จักกันมาก่อน
มีแค่ตัวเธอที่มีการไปคุยกันกับผู้ก่อเหตุในวันที่เกิดเหตุเพราะเข้าไปห้ามปรามนะฮะ
ส่วนประเด็นที่มีพยานฝ่ายตรงข้ามบอกว่ากลุ่มเธอเนี่ย
รุมทำร้ายผู้ต้องหาก่อนนั้นไม่เป็นความจริง
แต่ที่เข้าไปเพราะอะไรพยายามจะไปแย่งปืนไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์บานปลายมากกว่านี้
และเมื่อรู้ข่าวว่าผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวตอนนี้
เป็นห่วงความรู้สึกเป็นห่วงครอบครัวมาก
และเพื่อนก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า

จนกระทั่งเพื่อนหนูลุงเข้าไปตรงหน้าศาลเขายิง
ตอนนั้นหนูคิดได้แต่ว่าคือเพื่อนหนูต้องโดนยิงทุกคนอยู่แล้ว
คือมันเสียงปืนมันดังสนั่นเลยค่ะ
ที่บอกดังสนั่นเพราะอะไรตำรวจเขารัวยิงไปห้านัด
ห้านัดคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนของผู้ตายอีกคนนึง
ชื่อว่านายจตุพลเขายืนยันเลยว่าตอนที่เกิดเหตุ
คนที่เข้าไปมีแค่นางสาวรัตยาที่สัมภาษณ์เมื่อสักครู่เนี่ย
เข้าไปกอดรัดแล้วก็ดันผู้ก่อเหตุไปเพราะว่าหวั่นจะเกิดอันตราย
เพราะมีปืนในมืออยู่ส่วนผู้ตายวิ่งไปทีหลัง
ช่วยกันจับอีกฝ่ายหนึ่งที่อารวาสอยู่
แต่ผู้ตายถูกกระสุนรัวยิงไปห้าหกนัด
เสียชีวิตทันทีในจุดเกิดเหตุ
ขณะที่น้องชายของผู้ตายชื่อว่าคุณทรงเกียจบอกว่า
รับไม่ได้เลยที่ต้องสูญเสียพี่ชาย
เพราะอะไรเพิ่งจะบรรจุเป็นข้าราชการขององค์การเพศรัชกรรม

หวังว่าพี่ชายจะเป็นเสาหลักเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ของครอบครัว

ส่วนตัวกังวลว่าอีกฝ่ายเป็นตำรวจจะมีการช่วยกันหรือเปล่า
จะไม่ได้ความเป็นธรรมกับครอบครัวหรือเปล่า
ขณะที่แม้กับการประสานไปดูกล้องวงจรปิดก็ยังไม่ให้ไม่ชัดเจนอะไรเลยนะฮะ

นะครับ เขาตั้งใจกับอาชีพนี้มากเขาบอกว่า
พี่ก็จะทำทำไปแต่ถ้าพี่เกษียณพี่ก็มีเงินดูแลพ่อแม่แล้ว
พี่ทำได้สามสิบสี่สิบปีเกษียณไปพี่ก็มีเงินดูแลพ่อแม่และเงินก้อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่กลับมาเจอเหตุการณ์นี้ก็เสียใจครับ
ขาดเขาไปมันก็เหมือน เราต้องมาแบกรับภาระอะไรหลายๆอย่างแล้ว
เรื่องรูปคดีอะไรอย่างนี้ทางทางสอนอเขาส่งตัวผู้ต้องขัง
ผู้ต้องหาไปที่ศาลเขาไม่ได้ให้เราทางครอบครัวติดต่อมาดูว่า
สำนวนเป็นยังไงเขาเขียนลงว่ายังไง
ผมก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรมแบบเต็มที่
น้องชายเขาพูดไว้เรื่องกล้องวงจรปิดใช่ไหมฮะ
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยเอาประเด็นนี้ไป
ไปขอดูกล้องวงจรปิดที่สอนอนดุสิตนะฮะ
หลังญาติประสานไปแล้วแต่ ท่านบอกว่ากล้องเสีย อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กล้องหน้าสอนอดุสิตที่อยู่กลางใจเมืองเนี่ยนะ
เสียครับคำตอบคือกล้องเสียนะฮะอ้าวแล้วทำไมถึงไม่ไม่ซ่อมกันนะ
ที่สอนอด้วยนะฮะ แล้วไปเจอหนึ่งตัวครับ ครับ
มันมีหนึ่งตัวที่อยู่ตรงสารพระภูมิพอดีเลยจุดที่เกิดเหตุ
ค่ะ แต่มันดันหันไปอีกทางหนึ่ง

ก็เลยไม่มีหลักฐานอะไรในจุดเกิดเหตุเลย
อันนี้ก็หวังว่าเดี๋ยวตำรวจสนดุสิตจะให้ความกระจ่างชี้แจงครอบครัวเขาได้
เพราะว่าแน่นอนเขาสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไป